ไปเติมเต็มให้พี่น้องชาวชุมชนกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ที่ชวนสัมผัสเทคโนโลยี เช่น
แอปอสมส่งเสริมสุขภาพคนไทย
ดิจิตอลคอนเทนต์ที่ครบทั้งสาระความรู้

เสริมสร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้เยาวชนไทย
ศูนย์กลางการพัฒนาบุคลากรด้านการบริการ

ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดค่ะ
จุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือห้องเรียนไอทีหรือว่าห้องเรียนทางไกล
ทั้ง สามสิบสาม โรงเรียนทั่วประเทศ
ได้ใช้ความรู้กันอย่างทั่วถึงเลยล่ะค่ะ
ศูนย์แห่งใหม่นี้แบ่งออกเป็น ห้า โซน
และทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
รองรับการหมุนเวียนของผู้ฝึกอบรม
ได้มากกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน
พื้นที่เปิดเพื่อให้คนรุ่นใหม่นิสิตนักศึกษา
มาใช้เป็นสถานที่ทำงานประชุม
ปลดปล่อยแรงบันดาลใจ
ชวนสัมผัสเทคโนโลยีดิจิทัลล่าสุด
พื้นที่ปฏิบัติงานที่รองรับอนาคตได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่นั่ง
ขีดความสามารถในการรับสายลูกค้าได้มากกว่า สี่ ล้านสายต่อเดือน
พื้นที่เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงานให้แข็งแรง
จากการได้ออกกำลังกายกับอุปกรณ์ฟิตเนส
การขยายเทคโนโลยีมายังต่างจังหวัด
นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานในด้านต่างในยุคดิจิตอลแล้ว
ยังจะช่วยสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่น
โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่
รวมทั้งพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มีงานทำ
ก่อนย้ายมาประจำที่ศูนย์แห่งใหม่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไม่แตกต่างจากคนในกรุงเทพมหานคร
หลายคนเข้ามาปรึกษาเวลาที่เราแขวนบัตรพนักงาน
หรือจะเป็นในเรื่องของการใช้งานในอินเตอร์เน็ตต่าง
ว่ามีแพ็คเกจอะไรที่น่าสนใจหรือ สามารถที่จะใช้งาน
โคราชโทรเข้ามาสอบถามเยอะมากว่าน้องครับพี่ใช้เน็ตในการทำแบบนี้
พี่ใช้ยังไงเน็ตพี่ต้องใช้กี่กิ๊กใช่ค่ะ
หรือว่าความเร็วที่ต้องใช้ในการทำงานหรือว่าส่งไฟล์งานอย่างนี้ค่ะ
ต้องใช้เท่าไหร่ซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็ช่วยให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้น
ช่วยให้เขาทำแบบสิ่งต่างบางทีลูกค้าต้องคอนเฟอร์เนส
พี่ต้องใช้เน็ตยังไงบ้างอะน้องเราแบบเราก็ให้คำปรึกษา
หรือว่าแบบคอนเซาต์ข้อมูลลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะแบบนี้ค่ะ
และการใช้งานให้คนในชนบททัดเทียมกับคนกรุงเทพ
จากพฤติกรรมของคนไทยที่ปรับเปลี่ยนการใช้งานเทคโนโลยี

ซึ่งเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาใช้งานดาต้าเฉลี่ย สอง กิกะไบต์ต่อคน
มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์
เพื่อประโยชน์ของการใช้ชีวิตส่วนตัวและก็ในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ
สำหรับชาวโคราชเองก็จะเหมือนกับ คนในพื้นที่เมืองต่าง
เช่นเชียงใหม่เช่นภูเก็ตนะครับเอฟเวอเรสต่าง
ก็จะสูงกว่าประชากรในทั่วประเทศทุกคนนะครับ
นอกจากระบบเศรษฐกิจในภูมิภาคจะเติบโตแล้ว
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีในจังหวัดนครราชสีมา
ก็ยังสอดคล้องกับนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของภาครัฐ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผ่านเครือข่ายที่เรียกว่าฟาร์มสุข
หรืออะไรต่างนี้ก็คงจะเข้ามาช่วย ในการพัฒนา
โปรดักต์ต่างหรือภาคการผลิตของจังหวัดนครสมา
รวมทั้ง ช่วยในเรื่องของการตลาดของผลิตภัณฑ์ต่างของนครราชศรีมา
ที่จะช่วยพัฒนาพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาไปสู่ สี่จุดศูนย์ นะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาถือเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และกำลังเกิดการลงทุนครั้งใหญ่ทั้งจากภาครัฐ
ในส่วนของโครงการด้านคมนาคมขนส่งอย่างมอเตอร์เวย์หรือรถไฟรางคู่
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี
จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมความเข้มแข็งในการเติบโต